ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของความงงสุดงงจริงค่ะ

ในที่สูงที่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่ามีคนเอาไปทำราวตากกางเกงชั้นใน

หลายสีหลายไซส์ตากอยู่ด้านบนค่ะ
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมรู้สึกยังไงค่ะ
เคเบิลไท มาจิ้มน้ำจุ่มอะ
อะไรอะ แล้วเป็นกางเกงในผู้หญิงด้วยนะ
ใช่ค่ะทุกคนก็จะมีคำถามในใจแบบนี้แหละ
นี่มันมูเตลูสายไหน

คืออะไรมันคืออะไรกันแน่

มันไม่ใช่ตัวสองตัวจะตากผ้าไม่ใช่แล้วล่ะ
เพราะว่าจะปีนขึ้นไปเอาแขวนอย่างนี้
มันต้องใช้เวลาไม่น้อยเลยนะกว่าจะทำเสร็จเนี่ยนะคะ
ที่สงสัยก็คือแล้วทำไมเอาไปแขวนไว้อย่างนั้น

ก็อยู่ที่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บางพลีสมุทรปราการค่ะ
ยังไม่รู้ว่าใครเอามาแขวนไว้นะคะ
ก็พอโพสต์แบบนี้ก็มีคนเข้ามาเขียนบอกว่า
ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนมาหลายแบบแล้วนะ

ก่อนหน้านี้มีทั้งถุงเท้ารองเท้า
นะคะแล้วก็เอาคลิปมาโพสต์ให้ดูด้วยเป็นภาพรองเท้า

แต่ปัจจุบันเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนแรกนั่นแหละนะคะ
ทีนี้ในโลกออนไลน์ก็เดาไปต่างนานา
ทำไมเขาถึงต้องเอาของมาแขวนเอาไว้แบบนี้นะคะ
บางคนบอกเอาเป็นพวกป้องกันพวกศักยันต์หรือเปล่า
เพราะว่าพวกนี้เขาจะห้ามมุดลอดผ้าถุงหรือกางเกงชั้นใน
บางคนบอกเอาแขวนประหลัดขิกหน้าบ้านก็พอเข้าใจแต่อันนี้คืออะไร
ก็ทีมข่าวก็เลยต้องไขปริศนาค่ะไปคุยกับรอปภท่านหนึ่งแถวนั้น
ก็ให้ข้อมูลกับเราค่ะบอกว่า สองสาม ปีก่อนเนี่ยมีเจ้าของโครงการหมู่บ้านหรูมาขอซื้อที่
ตรงนี้ค่ะจะสร้างหมู่บ้านญาติพี่น้องเจ้าของที่ดินที่ที่เขาแขวนเนี่ย
คือเขาก็ขายที่ดินให้กับเจ้าของโครงการ แต่ว่าตกลงกันไม่ได้ ครับ
สุดท้ายการซื้อซื้อขายก็ไม่มีเกิดขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เลยมีปรากฏการณ์นี้ค่ะ
เอาถุงเท้ารองเท้าบูธกางเกงชั้นในเก่าไปแขวนไว้ทางทิศใต้ทิศตะวันตก
ตรงคลองสะพานเหล็กของพื้นที่ ไม่รู้ ไม่รู้ เพราะอะไร
แล้วเขาบอกว่าก็ทำลักษณะเหมือนนั่งร้านสูงประมาณห้าเมตรอะค่ะ
ย้ายมาแขวนกางเกงในเก่าริมรั้วหมู่บ้านแล้วไม่รู้ว่าทำไปเพราะอะไร
ไม่พอใจอะไรหรือเปล่าเอาไปฟังเสียงพี่รปภที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ได้ยินเขาบอกว่าซื้อที่ แล้วตรงเนี้ยเป็นของพี่น้องเขาใช่ไหมเขาขาย

จะขอนู่นขอนี่ สุดท้ายก็เลย ไอ้เขาก็เลยไม่ซื้อทางโครงการไม่ซื้อ
แก้เคล็ดเหรอหรือยังไงคะอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆนะคะ
ท่านใดพอจะทราบสายนี้นะคะว่าเขาทำพิธีอะไรหรือยังไง
สุดท้ายเรายังไม่ได้คำตอบหรอกค่ะรู้แต่ที่มาที่ไป
เท่านั้นเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ